รรคประชารัฐประธานยุทธศาสตร์เขาคุยเรียกมาคุยแล้ว
แล้วก็ทางโฆษกแล้วก็ขอโทษแล้ว
มันคงไม่เข้าใจอะไรกันสักเรื่องอะนะ
คือการทำงานของของตำรวจก็ต้องเห็นใจเขางานมันก็เยอะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีกฎิกาไว้ว่า

ถ้าอยากให้เขาดูแลตัวเองอันตรายเหรอทำหนังสือ
ขอเขา มันไม่เขาไม่เข้าใจกันตรงนี้หรือ

ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ดีไปมองเอ้ยนี่ผิดนี่ผิดนี่ผิดแล้วไปจับเลย

เราไม่ได้แก้ตัวแทนใครนะเนี่ยเพียงแต่ว่าต้องหาทางเจอกันให้ได้นะ
ก็ขอให้ลดบ้างอย่างนี้อย่าทำเลยผมไม่เห็นชอบด้วย